คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
พื้นที่เดิมที่เราเจอกันแบบนี้อยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ
กับดีเจพี่อ้อยค่ะรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อม
กันนะคะยังเป็นวันที่บ้านเราฉ่ำฝนกันอยู่เลยนะคะ
ให้กำลังใจพี่น้องทั่วประเทศไทยในการรับมือกับฝน
ปีนี้เจอภาวะลานินยาด้วยน้ำจะเยอะหน่อยและบางที่ก็บอก
ว่าไม่ได้หน่อยเลยนะคะนะเจอแค่โนรูหางๆเราก็ยังมีหลาย
พื้นที่ที่ยังจมน้ำอยู่เลยเอาใจช่วยส่งกำลังใจให้แก่กัน
และกันเสมอนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีปัญหาเรื่องของใจ
พื้นที่ตรงนี้เปิดไว้อยากมีอะไรคุยให้ฟังเรื่องเศร้า
แค่เล่าก็เบาลงนี่คือสิ่งที่เชื่อเสมอ บางเรื่องแค่เล่า
ใครสักคนหนึ่งฟังเราจะได้ทบทวนตัวเองว่าอ๋อเออ
จริงด้วยสิ่งที่เราเจอมันเป็นแบบนี้เอ๊ะเราทนมากเกิน
ไปหรือเปล่าหรือเรากำลังอดทนเพื่อใครจนใจร้ายกับตัว
เองหรือเปล่านะคะวันนี้เป็นคำถามของพี่คนหนึ่งที่ส่ง
เข้ามาค่ะสวัสดีค่ะคุณอ้อยพี่ชื่อนางนะคะอายุห้าสิบหก
นี้จังเลยก็เลยอยากมาบอกเล่าแล้วก็ระบายเรื่องราว
ต่างๆในชีวิตพี่ให้ฟังอยากให้คุณอ้อยรับฟังและ
ช่วยแก้ปัญหาในจิตใจของพี่ทียินดีค่ะพี่คะพี่
แต่งงานมีครอบครัวตั้งแต่สาวอายุยี่สิบเอ็ดปีพี่ก็
แต่งงานแล้วสามีแก่กว่าพี่ถึงเก้าปีค่ะก่อนหน้า
นี้สามีรับราชการปัจจุบันเกษียณแล้วตัวพี่เองนอก
เป็นแม่บ้านเต็มตัวก็เปิดร้านทำผมเล็กๆหา
รายได้เสริมตั้งแต่สมัยสาวๆมีลูกชายสามคนค่ะตอน
นี้ก็โตแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้วฟังดู
ชีวิตปกติดีไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมคะแต่ กลัวตรงแต่เนี่ย
แหละค่ะนี่ขนาดคนแถวบ้านเนี่ยเขาคิดแบบนี้นะคะว่า
พี่เนี่ยน่าอิจฉาจังเลยลูกทุกคนมีหน้าที่การงานที่
ดีกันหมดแล้วนอนกินเงินสามีสบายเลยสิ แต่นี่แหละค่ะ
ความเป็นจริงคือมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนมอง ยิ่ง
แก่ตัวยิ่งรู้สึกไม่มีความสุข ตั้งแต่แต่งงานครอบครัว
พี่ก็ไม่ได้ร่ำรวย ตั้งแต่สาวจนผมงอกเราก็มีกินมี
ใช้ไปวันๆพี่กับสามีปากกัดตีนถีบเลี้ยงลูกกัน
มาตลอดซื้อของสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองยังคิดแล้ว
คิดอีกเรื่องเที่ยวนี้เนี่ยแทบไม่ต้องพูดถึงเลยแต่
พี่โชคดีนะคะที่ลูกๆเข้าใจไม่เคยทำตัวเกเรไม่
เรียกร้องอยากได้อะไรจนพี่เริ่มหายใจหายคอ
สะดวกขึ้นตอนที่ลูกๆเรียนจบมีงานทำแล้ว แต่ถึง
ลูกจะทำงานพี่ก็ไม่เคยไปรบกวนเงินลูกนะคะ
เขาก็มีภาระของเขาดังนั้นพี่กับสามีก็ยังทำงาน
มาเรื่อยๆจนสามีของพี่เกษียณค่ะ หลายคนคงคิดว่าพอสามีเกษียณคงมี
ไปเที่ยวกันแบบสองคนตายายมีความสุขน่าดูเลยแต่ไม่ใช่เลยนะคะ
ด้วยความที่สามีมีโรคประจำตัวแถมเป็นคนอารมณ์ร้อนพอเกษียณมา
อยู่บ้านพี่ก็ต้องคอยดูแลเขารวมถึงสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักของเรา
คือคนที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน พอสามีเกษียณใช้ชีวิตด้วยกันตลอด
พี่ก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอึดอัดเหลือเกิน
บางทีเขาทำอะไรขัดหูขัดตาเราหรือเราทำอะไรไม่ถูกใจเขา
ก็ผ่านทะเลาะกันจนต้องแยกมุมกันเสมอ
อยู่ด้วยกันทั้งวันทุกวันไม่ใช่เรื่องดีเลยค่ะ
มันทำให้เราทะเลาะกันบ่อยยิ่งกว่าตอนเขาไปทำงานอีกนะคะคุณอ้อย
แถมคนกลางคือลูกชายคนกลางก็เอาหลานมาให้เลี้ยงอีกสองคน
คือเป็นคุณปู่คุณย่าที่แทนจะมีชีวิตความสุขบั้นปลายแล้วนะคะ
ต้องมารับภาระเลี้ยงหลานก็หนักนะ
เพราะว่ารู้ว่างานของลูกเขาก็ทำเป็นกะไม่มีเวลาดูแลลูก
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้แทบจะขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย
คนแถวบ้านมาชวนเราไปเที่ยวต่างจังหวัด
แต่เพราะสามีพี่เดินทางไกลไม่ได้เขาก็จะห้ามเรา
บ่นว่าจะไปทำไมหลานจะอยู่ยังไงเขาจะอยู่ยังไง
เขายิ่งไม่ค่อยแข็งแรงทำไมเราถึงเห็นแก่ตัว

ทั้งที่พี่แค่อยากไปเที่ยวเหมือนคนอื่นเขาเท่านั้นเอง
หลายครั้งพี่มานั่งคิดแล้วก็น้อยใจ
นั่งร้องไห้ในโชคชะตาว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้นะ
ทำไมชีวิตพี่ต้องมีห่วงตั้งแต่สาวจนแก่

นานวันจิตใจพี่ยิ่งหม่นลงเรื่อย
พอไปพูดให้ใครฟังเขาก็บอกว่าพี่เป็นวัยทอง

แต่พี่รู้สึกแบบนี้มาพักใหญ่แล้วนะคะ

ยิ่งสามีมานั่งจุกจิกจู้จี้

บรรยากาศในบ้านแย่มากค่ะพี่ก็พา
ไปลงกับหลานโมโหทีก็โทรไปบอกลูกชายให้มารับลูกเขากลับ
แต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปรับหลานนะคะก็รักอะเนาะ
และรู้ว่าพ่อแม่เขาต้องทำงานพี่ก็เลยต้องกลับมาก้มหน้าก้มตา
หลานดูแลสามีต่อไปถามว่าพี่รักลูกรักหลานรักสามีไหม
รักนะคะแต่ความสุขที่พี่มีมันลดลงทุกวันทุกวัน
เริ่มอยากอยู่คนเดียวมากขึ้นอยากทำอะไรตามใจได้มากกว่า
นี้ต้องให้พี่แก่กว่านี้อีกสักกี่ปีถึงจะสุขสบายอย่าง
คนอื่นเขาแค่อยากใช้ชีวิตบั้นปลายตามใจตัวเองบ้างแต่
พี่กลับทำไม่ได้เลยพี่ควรจะทำยังไงดีหรือควรปรับความ
คิดของตัวเองตรงไหนคะเพื่อที่จะมีความสุขตอนนี้พี่
เหนื่อยใจมากเหลือเกินค่ะคุณอ้อย อืม ยินดีรับฟังเสมอนะคะพี่
เราเปิดพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เล่าสู่กันฟังอยู่แล้ว คือแม้
ตัวเองจะพูดเสมอนะคะว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามี
อะไรแต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มีแต่ถ้าหากความ
สุขมันน้อยลงทุกทีทุกทีทุกทีพี่คะเราต้องลี้ไปหาพื้นที่
หลบภัยกันบ้างวันนี้เนี่ยพี่คงเหนื่อยมากจริงแหละจนหัวใจ
งอแงถ้าเป็นเด็กๆนะคะแหมพูดหยาบ
ป่านี้ตะโกนแหกปากร้องไปแล้วอะค่ะแต่พอเป็นผู้
ใหญ่ หลายสิ่งที่เรารู้สึกเหมือนเด็ก แต่แสดงออกไม่ได
เลยเพราะความเป็นผู้ใหญ่มันค้ำคออยู่
นี่แหละค่ะแต่อันหนึ่งนะคะพี่นางค่อยค่อยทำความ
แรง ไม่มีใครอยากป่วยค่ะสามีพี่ก็ไม่ได้อยากป่วย
แต่เมื่อมันป่วยนี่นาบางทีอารมณ์ร้อนและขี้หงุดหงิดก็อาจจะเกิด
จากการที่เขาสูญเสียความเป็นปกติที่เคยเป็นไงคะเคยเดินเหิน
ได้ดีตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ยิ่งถ้าไม่ยอมรับตัวเองนะจะยิ่ง
โกรธตัวเองใหญ่เลยอะพานหงุดหงิดอารมณ์ร้อน
คนที่เฝ้าไข้หัวใจจะยิ่งพังค่ะเขาถึงมีคำแนะนำเสมอนะคะว่า
คนที่เฝ้าคนป่วยต้องปลีกตัวไปใช้เวลากับตัวเองบ้าง
ไม่อย่างนั้นค่ะวันหนึ่งเราอาจจะป่วยหนักกว่าทั้งกายและใจ
ถ้าถึงวันนั้นคิดออกล่ะคะว่าใครจะดูแล
นึกออกไหมล่ะว่าใครจะดูแลล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ผูกขาดการดูแลทุกคนไปหมดเลยอย่าเพิ่งเถียงนะคะว่า
แล้วจะให้พี่ปลีกตัวได้ยังไงใครจะดูหลาน
ใครจะดูแลสามีทีละเรื่องก่อนค่ะ เอาจริงๆนะคะพี่คะ
ในชีวิตของเราทุกคนก็เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าพูดตรงๆนะ เล่าชีวิตของตัวเองให้พี่ฟังก่อน
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งงานกำลังหนักๆเลยนะคะ
บังเอิญคุณพ่อต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพก ก่อนจะผ่าตัดข้อสะโพก
พ่อดันไปเจอหัวใจตีบต้องบายพาสโหบายพาสแผลจะใหญ่
ทำยังไงดีไม่อยากให้คุณพ่อบายพาสค่ะตระเวนหาคุณหมอเลย
โรงพยาบาลไหนนะที่คุณหมอพอจะบอลลูนให้ได้
เพราะการบายพาสพอเป็นผ่าตัดใหญ่เราก็กลัวคุณพ่อไม่ไหว
ที่สุดแล้วไปเจอค่ะ คุณหมอบอกว่าอะบอลลูนหัวใจสองเส้น
ก็วางแผนเลยบอลลูนหัวใจเสร็จปั๊บกี่เดือนถึงจะผ่าตัดข้อสะโพกได้
ปรากฏว่า ผ่าตัดทำบอลลูนสองเส้นพ่อนอนไม่ไหวค่ะ
ทำได้แค่เส้นเดียว ทิ้งห่างอีกหลายเดือนกว่าจะได้ทำอีกเส้นหนึ่ง
ต้องพักฟื้นอีกหลายเดือนกว่าจะได้ผ่าข้อสะโพก
มันก็ผ่านของมันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแค่มันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะพี่นางคะ
หลังจากคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลปั๊บ ไม่กี่เดือนคุณแม่โปแตสเซียมเกินจนไตวาย
เข้าโรงพยาบาลกันอย่างกับแปะมือวิ่งผลัดกันเลยอะค่ะ
รายการวิทยุก็ต้องจัดไหนจะอัดรายการทีวี
และต้องมีเวลาให้สามีที่อยู่แม่สอดด้วย
วิธีการของตัวเองคืออะไรอยู่ข้างหน้า
วิ่งชนก่อนแล้วใช้การบริหารจัดการค่ะพี่
พ่อแม่อยู่ใกล้หมอละสลับน้องชายไปได้ไหม
น้องเข้าไปดูแลก่อนนะตัวเองบินไปแม่สอดก่อน
ไปขอกอดคุณสามีสะสมพลังก่อน สามสี่ คืนแล้วค่อยกลับมา
และพอตอนที่กลับมาเราก็ค้นพบว่าโลกไม่ได้แตก
พลังใจกลับได้มาละจากการเปลี่ยนที่หายใจ
ไปเจอสิ่งใหม่บ้างทำให้เรามีแรงเดินหน้าต่อไป
พอกลับมาเสร็จปั๊บก็แปะมือสลับกับน้อง
ที่กำลังอ่อนล้าจากการเฝ้าไข้พอดี
เห็นไหมคะว่าทั้งหมดมันอยู่ที่การบริหารจัดการ
และอยู่ที่ใจของเราก่อนที่เล่าให้พี่ฟัง
ไม่ได้จะอวดแต่แค่อยากจะบอกว่า
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตหลายครั้งมากที่

แต่เราเลือกจะดิวกับปัญหานั้นได้
ตอนนี้เนี่ยพี่นางกำลังติดบ่วงตัวเอง
อยากเที่ยวแต่ไปไม่ได้เพราะสามีตำหนิว่าเห็นแก่ตัว
พอโดนสามีว่าอย่างนี้ปั๊บ

พี่คะพ่อแม่เขามีลูกได้
เขาก็ต้องเลี้ยงลูกได้เหมือนกัน
เราไม่ได้อยู่กู้โลกไปตลอดชีวิตค่ะ
ขอลาไปชาร์จพลังบ้างเท่านั้นเอง

พี่นางตัดสินใจเลยว่าไปค่ะ

คนเราบางทีทั้งชีวิตไม่เคยเที่ยวแบบว่า

และบางทีความโชคดีของการมีห่วงคือ
คนที่เรารักยังมีลมหายใจอยู่เลยไง

แต่เราก็ต้องไปเสริมพลังบ้าง
คิดดูว่าถ้าบ้านนี้ขาดเราไปหนึ่งคน

โลกใบนี้มันแน่นอนที่ไหนล่ะคะ
ทุกคนต้องซ้อมการอยู่รอดให้ได้
คราวนี้เมื่อรู้ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวนะ

จะไปเสริมแรงเพื่อกลับมาดูแลทุกคนต่อ
คราวนี้เข้าสู่โหมดบริหารจัดการ

เนี่ยแม่มีธุระสามวันหรือสี่วันว่าไป
ลูกจะต้องเอาลูกของตัวเองไปดูแลนะลูก

ลูกคนไหนโอ้โหพี่มีลูกชายตั้งสามคนน่ะ
ลูกคนไหนช่วยมาสลับสับเปลี่ยนดูแล

เราสามารถจ้างใครได้บ้างไหม
ขอปรึกษาหน่อยเนาะตอนนี้มืดแปดด้านจริง
ครอบครัวคือทีมเดียวกันค่ะ

ทีมของเราต้องช่วยกันแก้ไข

ทำไมถึงเหมือนใช้ชีวิตอยู่แค่สองคนล่ะคะ
ชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่ชั่วชีวิต

แค่พี่เปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศ

ที่ปัญหาเดิมมันก็ยังอยู่ล่ะค่ะ
แต่เรากลับมีแรงมากขึ้นในการแก้ปัญหา
เพราะเราเอาสมองเอาร่างกายไปพัก
ชีวิตของคนเราไม่สั้นไม่ยาวค่ะพี่
สะสมความสุขให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
สำคัญที่สุดคือใจของตัวเอง

ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วจะทำยังไง
และทุกคนต้องซ้อมอยู่รอดให้ได้
ไม่เกี่ยวกับว่าต้องแก่อีกกี่ปีถึงจะมีความสุข

ถ้าถึงวันที่พี่ไม่มีภาระต้องเลี้ยงดูใคร

มีแรงเที่ยวอยู่ไหมยังเดินไหวหรือเปล่า
ตอนมีแรงเราไม่ยอมตัดใจให้เวลาตัวเองบ้าง
วันที่ร่างกายไม่ไหวต่อให้ใจสู้
มันก็หมดเวลาที่จะสุขกับการท่องเที่ยวแล้วนะคะพี่
เคยไปเจอประโยคนึงที่ศูนย์โอท็อปค่ะ
มันอาจจะเป็นประโยคที่ไม่ได้เพราะเท่าไหร่

ไม่อย่างนั้นจะได้แค่เยี่ยวแล้วขึ้นรถ

เวลาเป็นของเราอีกนานแค่ไหนไม่รู้ค่ะ
เรายิ่งต้องใช้เวลานั้นอย่างคุ้มค่าที่สุด
วัยเลขห้ากว่าๆอย่างพวกเราอะค่ะพี่คะ

เราต้องสะสมความทรงจำดี
ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาอดทนกับอะไรสักเรื่องแล้ว

ตอนนี้เรานับถอยหลังสู่วันที่เราต้องจากกันอยู่ทุกวินาทีนะคะ
เรื่องไหนหลีกเลี่ยงการทะเลาะได้ก็ปล่อยผ่านเถอะพี่

ดูสิดีแค่ไหนที่เรายังได้เห็นหน้า

ที่ตัวเองอาจจะเดินเหินได้ไม่คล่องเท่าเดิม

ฉันเป็นแขนเป็นขาให้เธออยู่นี่ไง
แค่พูดกันดีๆพูดกันเพราะแค่นี้เนี่ย

และแบ่งเวลาไปใช้ชีวิตบ้าง

ไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่ต้องทำต้องทำต้องทำอยู่ตลอดเวลา

อย่าเพิ่งมองว่าทุกทางออกช่างมีปัญหา

ไม่อย่างนั้นนะคะเราจะติดบ่วงตัวเอง
อันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้

ถ้าวันหนึ่งไม่มีเราทุกคนต้องอยู่ได้
แต่ตอนนี้มันมีเราอยู่ทุกคนเลยสะดวกขึ้น
แต่เราไม่ได้อยู่คำฟ้าแน่นอนนะคะ
การบริหารจัดการถึงสำคัญมากนะคะพี่

เศร้าใจกับชะตาชีวิตของตัวเอง

คนรอบๆตัวบอกว่าอิจฉาชีวิตอย่างพี่
มีสามีอยู่กันใกล้ๆ

ลูกสามารถนำพาครอบครัวของตัวเอง

เพราะฉะนั้นมองความโชคดีของตัวเอง

ไปสี่วันไม่ไหวสามวันได้ไหมสาม

แค่เปลี่ยนเวลาหนึ่งคืนสองวัน

งานที่เป็นภาระหน้าที่ของคนที่เป็นภรรยา
ของคนที่เป็นปู่ย่าที่ต้องเลี้ยงหลาน

ฉันได้พาตัวเองไปพักบ้างแล้ว

มีกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันต่อวันต่อวัน
และไม่รู้ว่าอีกกี่วันที่จะหมดลมหายใจ
ทำไมไม่ใช้เวลานี้ให้ความสุขกับตัวเองบ้าง

ต้องแก่ขนาดไหนถึงจะมีความสุข
เอาเป็นว่าวันที่ยังมีลมหายใจ

ที่เราต้องใช้ให้มีคุณค่า
สะสมความสุขไปทีละวันทีละวันนะคะพี่
ขอบคุณมากที่สุดที่ตั้งใจเล่าเรื่องนี้

และเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของคนอื่นกัน
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว